นี้ที่นครศรีธรรมราชที่อำเภอชะอวดเป็นเรื่องของความหึงหวงสามีหึงภรรยา
แล้วก็ใช้มีดแทงภรรยาจนเสียชีวิตแล้วคุณผู้ชมคะ
ก่อเหตุหน้าโรงพัก ก่อเหตุหน้าโรงพักหลังก่อเหตุเนี่ย โอ้โห
ตำรวจจับตัวได้นะคะก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะแทงกันหน้าโรงพักเลยค่ะ
สถานีตำรวจภูทรชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
แทงกันหน้าโรงพักเลยตอนแรกนี่คือบาดเจ็บสาหัสนะคะ
กู้ภัยก็ไปช่วยนางสาววิไลอายุสี่สิบแปด
ใส่เสื้อแขนยาวสีเขียวกางเกงขายาวสีแดง
ถูกแทงเนี่ยแปดแผล นอนจมกองเลือดอยู่
ก็เร่งให้การช่วยเหลือนะคะแต่สุดท้ายคือเสียชีวิต
ก่อนเกิดเหตุเป็นแบบนี้ค่ะคือนางวิไลเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านขายน้ำผลไม้
ใกล้กับโรงพัก นายพานุพงศ์อายุสี่สิบสามเป็นสามี
ขับรถอีซูซูมิวเซเว่นสีขาวทะเบียนกไก่วแหวนห้าสี่สองนครศรีธรรมราช
มาจอดหน้าร้าน ลงจากรถไปหานางวิไลแล้วคุยกันพักหนึ่ง
จากคุยกันกลายเป็นเถียงกันแล้วเถียงกันดังลั่นเลยนะคะ
สักพักโอ้โหเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนายพานุพงศ์เอามีดเป็นมีดสปาต้าเลยนะคะคุณผู้ชม
หน่ำแทงนางวิไลแทงเข้าคอแทงเข้าตัว
เลือดเนี่ยโอ้โหกระฉูดเลยเพราะว่าแทงไปแปดแผลค่ะ
เธอก็เนี่ยบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายคือเสียชีวิต
นายพานุพงศ์ก็ขึ้นรถค่ะแล้วขับรถหนี
ขับไปทางถนนสายเอเชียสายสี่สิบเอ็ดนะคะ
ทางผู้กำกับสพชะอวดก็วิทยุสกัดจับเลย
สกัดจับนายพานุพงศ์ตำรวจประจำป้อมตำรวจสี่แยกควนหนองหงถนนเอเชียสายสี่สิบเอ็ดเนี่ยจับได้ สกัดจับนายพานุพงศ์ได้ก็ทั้งรถทั้งของกลางที่คือมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ จับได้เสร็จก็เอาตัวไปสอบปากคำที่สภ.ชะอวด ตอนแรกเนี่ย
ขึ้นอยู่กับผู้ต้องหานะคะว่าเขาจะให้การในชั้นศาลอย่างเดียวเนี่ยเขาก็

เจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำพยานแทนแล้วก็คุยกับญาติของทั้งคู่แทน
ก็ได้ข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้สามีพระยาคู่นี้เขามีฐานะดี
อยู่ในขั้นแบบมีสตังค์มีอันจะกินอะ
ทั้งคู่ไปเปิดกิจการร้านอาหารอยู่ที่ภูเก็ตยี่สิบปี
แต่พอวิกฤตโควิดสิบเก้าหลายระลอกไงคะก็เลยขัดทุน
ก็ต้องทยอยขายทรัพย์สินที่มีอยู่จนสุดท้ายปิดกิจการร้านอาหาร
ทั้งคู่ก็ตัดสินใจกลับบ้านเกิดกลับบ้านเกิดในสภาพเหมือนกับคือแทบจะหมดตัวเลย
นางวิไลก็เลยตัดสินใจเปิดร้านขายน้ำผลไม้ปั่น
ข้างสถานีรถไฟชะอวดก็เอาเต็นต์นะคะมาต่อเติมหน้าบ้านของญาติ
ขายน้ำผลไม้ปั่นได้สักเดือนกว่าๆนางวิไลอายุสี่สิบแปดแต่หน้าตาดีอัธยา
กลายเป็นว่านายพานุพงศ์หึงค่ะหึงหวงตามมาทะเลาะถึงหน้าร้านตั้งหลายรอบ
ความคืบหน้าล่าสุดก็คือเราส่งคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
นักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
อย่างที่บอกว่าอยู่ใกล้ใกล้โรงพักเลย จุดเกิดเหตุเป็นจุดจอดรถด้านข้างอะ
ตอนแรกในเลือดเต็มพื้นเลยนะคะ ทีมข่าวได้คุยกับทางกู้ภัยสมาคมกู้ภัยชะอวด
เขาก็บอกว่าตอนเช้าก็เข้าเวรอยู่ที่หน่วยห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตร
มีวิทยุแจ้งเข้าไปว่ามีคนแทงกันตายหน้าโรงพักชะอวดเลยกู้ภัยก็รีบไป
ก็สามนาทีถึงอะค่ะตอนไปถึงอะนางวิไลยังไม่เสียชีวิตนะคะ
คือนอนหงายหมดสติอยู่แต่เลือดเต็มเลยก็พยายามที่จะปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงไม่เป็นผลคือนางวิไลคือเสียชีวิต
เพราะว่าถูกแทงหลายจุดแล้วมันเป็นจุดสำคัญทั้งนั้นเลยอะค่ะ
หัวไหล่สามแผลฝ่ามือซ้ายอีกแผลหนึ่ง
ท่อนแขนซ้ายอีกโอ้โหหลายจุดนะคะ
คือเลือดเต็มแล้วก็มีแผลโดนแทงประมาณแปดแผล
ช่วยกันจับชีพจรแล้วก็ยังไม่มีชีพจร
แล้วก็ ซี พี อาร์ ที่เกิดเหตุแล้วก็ไม่เป็นผลครับไม่มีเลยครับ
ไม่มีชีพจรเลย ประมาณเกือบสามสิบนาทีครับ
ไม่คือคุณกอยได้หลบหนีไปแล้วก็ประมาณเกือบชั่วโมงได้ติดต่อกลาง
เจ้าหน้าที่ว่าขอมอบตัว คุณผู้ชมคะมีข้อมูลจากแม่ค้าร้าน
กิฟต์ช็อปที่เปิดร้านห่างจากร้านของผู้ตายไปสักสี่ห้องได้อะค่ะ
นางสาวนัชริยาอายุห้าสิบปีเธอบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้ก็มาขายน้ำได้สัก สี่ห้า เดือนแล้วนะคะ
ก็ไม่ได้คุยกับร้านขายของที่อยู่ข้างก็เป็นคนเงียบอะค่ะเงียบทั้งคู่
แต่ก็ได้ยินแหละว่าทั้งคู่เขาก็ทะเลาะกันบ่อยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเช้าเนี่ยเธอไม่ทันเห็น
เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่ได้ไปเปิดร้านขายของนะคะ
สำหรับนางวิไลผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะญาติก็ติดต่อขอรับศพจากโรงพยาบาลชะอวดแล้วนะคะ
ก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านส่วนนายพานุพงศ์ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ก็ควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีต่อค่ะ